ชื่อว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็
คือเพชร น้องงามเสด็จสมเป็นเพชรเข้มข้น
กลับมาสนุกสนานกันต่อครับกับรายการเพชรดาราประกายเพชรครับ
วันนี้นะครับรายการของเราเต็มอิ่มไปด้วยบทเพลงลูกทุ่งในเครื่องแบบนะครับ
จากน้องๆทั้งสี่คนผ่านไปแล้วตอนนี้เหลืออีกสองคนด้วยกันนะครับ
พูดถึงคนในเครื่องแบบนะครับนอกจากทหารแล้วก็ต้องเหลือตำรวจนั่น
เดี๋ยวเราไปฟังบทเพลงเพราะๆนะครับที่มีการพูดถึงการหลงรักลูกสาวผู้การนะครับ
น้องเบลมาร้องเพลงนี้ครับลูกสาวผู้การ
เกิดมาจน ถูกเหลือทนนอพลตำรวจ
เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้
พลตำรวจผู้น้อยด้อยคัน
กลุ่มใจนะ ผมหลงรักลูกสาวนายพัน
เธอเดินผ่านป้อมยามทุกวันเก็บไปฝันถึงจนงมงา
แปลกจริงเออผมรักเธอแล้วไม่กล้าบอก
พ่อเธอรู้กลัวโดนไล่ออก
กลัวโดนออกเอาเสียง่ายง่าย
ได้แต่ภาวะเรามีค่าแค่เพียงเม็ดทราย
บังอาจรักลูกสาวเจ้านาย
โชคจะร้ายแล้วสินอเรา
อยู่ป้อมยามได้แต่ม
องต้องเธอทุกครา
อไรหนอเธอจะผ่านมา
ได้เห็นหน้าขอให้คลายเหงา
นั่งฝันจนเพลอโทนี่เธอจะรู้หรือเปล่า
คุณตำรวจผู้น้อยอย่างเรา
หลงรักเจ้าลูกสาวผู้กา โปร
เมตตาผมเถิดนาท่านผู้กำกับ
เฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับ
อนไม่หลับเพราะความฟุ้งซ่า
ไม่กล้าเผยขอเป็นเคยของท่านผู้การ
เงินเดือนน้อยด้อยทั้งการงาน
ไม่อาจหาไปปองดอก
ฟ้า
จริงก้าวให้เดินไป
โปรดเมตตาผมเถิดนาท่านผู้กำกับ
เฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเพราะความฟุ้งซ่าน ไม่กล้าเผยขอเป็นเค
ของท่านผู้การเงินเดือนน้อยด้อยทางการงานไม่อาจหานไปปองดอกฟ้า
จบไปแล้วนะครับกับผลงานเพลงช้าๆ ซึ้งๆนะครับ
นับจากนี้ไปนะครับ ไปพบผลงานเพลงเร็วๆกับน้องนับตังค์ได้เลยครับ
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมไม่จนแปลกปลอมย่องมาตอนลนลาม

ผู้หมวดคะหนูขอแจ้ง
ความเมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเห็นจะได้
มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ผิวดำแดงกลางดวงใจ
เขาย่องมาตอนหนูหลับ เขาจับ เขาจูบ

หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมถึงแจ้งความ
ผู้หมวดบอกตามตามกลับมาให้ได้
ลาบก็มาทั้งให้สาสมใจไหล
ขอจูบลุงใหม่และหนูจะไม่เอาความ
น
มีโจทย์แปลกฟอร์มย้องมาตอนหนูหลับ
ลืมตาเมฆที่ใจหนูให้หวัด

หนูไม่ยอม
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม มีโจรแปลกปลอมย่อง
เมื่อตอนหนูหลับ ลืมตาเบ๊
ที่ใจหนูให้วับเพราะหนูเพลอนอนหลับ
จนย่องมาจับมาจูบมากอด
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืน
และลุกขึ้นยืนหวังจะยิงให้จอด
พอหนูจะยิงโจรกลับวิ่งเข้ามากอด
และจูบหนูดังฟอและโดนลงหลังเรือนไป
ผู้หมวดคะหนูขอแจ้งความ
เมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเห็นจะได้
มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไร

เขาจับเขาจูบ
และเขาก็วิ่งหนีไป
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมถึงแจ้งความ
ผัวผัวต้องตามตามกลับมาให้ได้

ลองให้เขาจูบหนูไหมและหนูจะไม่เอาความ

ขอบคุณนะครับเหล่าทหารชุดเปลี่ยนไปตลอดเลยเชิญตรงนี้ครับ

โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันคือเพลงในเครื่องแบบยังไง
ผม หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมอะไรเนี่ยมันเกี่ยวเพลงเครื่องแบบไง อะ ในเครื่องแบบยังไงอะคะอ๋อ ผู้หมวด ครับ
แจ้งความค่ะ คืออะไร อ๋อผู้หมวดคือเพลงในเครื่องแบบ ใช่
หนูคือเป็นคนแจ้งความเฉย

โอ้โหแผลมาก
สีข้างนี่แทบจะพังอยู่แล้ว

ดูเมื่อกี้ตรงนี้ ถลอกอีกแล้วตลอดอีกแล้วอ้าวมาถึงชายหนุ่มบ้าง อันนี้คือตำรวจตระเวนชายแดน คือหลงรักสาวลูกสาวเหรอ อ๋อ ครับ ใช่ตชดครับ ใช่ลูกสาวผู้การครับ

จริงๆเรา หลงหลงรักใครหลงรักใคร ไหม เออมีไหมมีไหมมี จริงๆลงลงรักใครครับ เขาหลงรักหนูอะค่ะ เอาเลย พูด เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเนี้ยเราเป็นผู้หญิง เราอะต้องให้ผู้ชายเขาพูดไม่ใช่เราเนี่ยเป็น คน พูดจบการแข่งขันไปแล้วแต่วันนี้เนี่ยเรามาร้องโชว์กันแล้วก็โชว์กันทั้งหมดหกท่านด้วยกัน เอาเห รอ

คุณอยากมีเพลงประจำตัวเหรอครับโอ้ได้เลยครับของคุณนี่ต้องคอยนางที่อ่างน้ำดีไหมครับ

วันนี้ผมเป็นศิลปินคุณยังมาจับจ้วงกับผมไม่ได้นะครับ
สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย อีแววเมืองสุพรรณ อีแววเมืองสุพรรณ ขึ้นชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จ